เพราะว่ามันมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า
ที่พี่หนิงปณิตาเข้าโรงพยาบาลรอบล่าสุดเนี่ย

โดนสามีทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าเป็นตัวเธอเองเนี่ยแหละที่ลงมือวีดวีดวีดใส่สามีบ้างนะสำหรับพี่หนิงปณิตาเนี่ยนอกจากประเด็นนี้แล้ว
เธอก็ขอเคลียร์ต่อเรื่องที่ว่ามีคนตาไวตาดีจริงเลยเห็นเธอเนี่ยโพสต์ในแฟนเพจ
ประมาณว่าขึ้นคำว่าช็อกการีในคราบดารา
แป๊บเดียวนะแล้วก็ลบไปอย่างไวมาก
แต่คนตาดีเขาก็เห็นทันแคปไว้ได้ทันนะคะ
ซึ่งตกลงเนี่ยพี่หนิงเขาว่าใครหรือเปล่า
หรือว่ามันจะเป็นพล็อตละครอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า

มันมีด้วยเหรอ ไม่มีอันนี้ไม่มีแน่นอน
อันนี้ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีอะไรอยู่ในหัวนิงเรื่องอย่างนี้เลย
ก็ใกล้ได้คลอดแล้วค่ะแต่ชื่อเรื่องอะไรเดี๋ยวยังต้องอุบไว้ก่อน
พี่โน่บอกเหรอ ใช่ โซ่เวรีใช่ไหมคะ พี่โน่
โน่บอกแล้วเหรอค่ะโอเคพี่โน่บอกแล้วบอกแล้วโซเวลีค่ะ
ก็เคลียร์กันไปไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะไหน
ไหนเราก็พูดถึงเมียยืนหนึ่งแล้ววันนี้เราก็เจอกับอีกหนึ่งคน
ก็คือพี่ธัญญาธัญเรศเขามาแจมในรายการพอดีเลย
ก็เลยอะอัปเดตเรื่องส่วนตัวกันหน่อยก่อนจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวนะคะ
ก็อัปเดตผลงานก่อนว่าละครแรงเงาสองเนี่ยจะออกอากาศแน่นอน ยี่สิบสอง เมษายนนี้แล้วนะ
ส่วนเรื่องสามีสุดที่รักพี่เป๊กสัญชัยเขามีการแซวกันนะคู่นี้
พี่เป๊กเข้ามาแซวภรรยาที่โพสต์เรื่องการใช้ชีวิตว่า
ถ้าเกิดใครผ่านเรื่องร้ายได้เนี่ยพอเรามองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่าตัวเองแข็งแรงมากขึ้น
พี่เป๊กเม้นยังไงรู้ไหมคุณว่าไม่เห็นขอบคุณเลยที่ทำให้แข็งแรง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
กว่าคือจะพูดจากันแบบตรงก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แบบสมัยหนุ่ม
สาวแล้วอะค่ะ เขาก็หยอกกันแบบน่ารักมุ้งมิ้งคือแบบว่าหยิกแก้มหยอกอะรักดอกจึงหยอกเล่น ใช่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็จริงนะ
เหตุการณ์ต่างในอดีตเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเข้มแข็งขึ้นได้ในวันนี้นะ